เอามาดูเรื่องดังในโลกโซเชียลกันบ้างนะครับ
มีเพจหนึ่งเขาโพสต์คลิปนี้ไว้
แล้วมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นร้อยเลย
เกี่ยวกับเรื่องของกาดในการดูแลความปลอดภัย

หรือยังไงถึงได้ทำแบบนี้ได้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งค่ะ
ในคลิปเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีผู้ชายคนนึงใส่ตัวใหญ่ใส่เสื้อกาดของสถานบันเทิง
เดินเข้าไปต่อว่าชายวัยรุ่นคนนึงว่าเมาแล้วอย่าปากดี
จากนั้นตบคว่ำเลยค่ะผู้ชายวัยรุ่นคนนั้นนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นถนนเลย

ตามคลิปที่เห็นเลยคุณผู้ชมคะผู้ชายคนนี้ตบหน้าวัยรุ่นที่นั่งคร่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่
ทั้งรถทั้งคนคว่ำกองกับพื้นถนนไปเลยค่ะ
ตบตกรถเลยนะฮะ ค่ะ
หลังจากนั้นเพื่อนของชายวัยรุ่นตะโกนเรียกพักพวกให้มาช่วยหามเพื่อน
พยุงรถขึ้นมา แล้วคลิปก็จบลงไปค่ะคุณผู้ชม
คลิปนี้ทาง เฟซบุ๊ก ข่าวด่วนคลิปเด็ด เฟซบุ๊ก สอง เขาโพสต์เอาไว้
ไม่ได้บอกรายละเอียดนะคะว่าเกิดขึ้นที่ไหนเวลาเท่าไหร่
บอกแค่ว่าใส่เสื้อกาดผับแล้วเก่งจังกับคนอ่อนแอกว่า
จากเสียงสนทนาในคลิปเนี่ยนะคะพอจับใจความว่าชายร่างใหญ่เนี่ยเป็นกาดสถานบันเทิง
ไม่พอใจชายวัยรุ่นที่มีอาการเมา ก็น่าจะไปมองหน้าหรือว่าไปด่าว่าหาเรื่องคนในผับอะค่ะ
ก็เลยออกมาตบหน้าเป็นการสั่งสอน แต่ทีนี้การใช้ความรุนแรงทำร้ายร่างกายแบบนี้
ถือว่าไม่ถูกต้องนะคะแล้วก็เป็นการทำผิดกฎหมายอีกด้วย
แล้วก็เป็นภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้นมาหลังจากนี้
โดยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าหลายฝ่ายอาจจะต้องไปตรวจสอบนะคะ

คือในเพจไม่ได้ระบุพิกัดมานะครับ
แล้วก็คนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นเขาก็ยังไม่ได้สืบถึงพิกัดของผับแห่งนี้
ของร้านแห่งนี้แต่บางคนเข้าไปแสงความคิดเห็นบอก
โอ้โหคิดว่าตัวเองใหญ่หรือไง
คือตัวใหญ่ก็จริงแต่ก็ไม่ควรไปทำแบบนี้

ซึ่งต้องทำหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยให้กับลูกค้า